ส่วนเรื่องของคดีน้องบ๊อบบี้ที่หายตัวไปแล้วก็พบว่ากลายเป็นศพในดงกล้วยท้ายหมู่บ้านที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ค่ะได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็พยานไปแล้วหลายปาก
โดยเฉพาะอาของบอบบี้ที่เขาเป็นคนดูแลน้องนะคะ
รวมทั้งเจ้าของที่ดินที่เป็นจุดพบศพด้วย
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานค่ะ ผ่านมากว่า ห้า วันแล้วที่การเสียชีวิตของน้องบ๊อบบี้ เด็กชายธนาโชติแปลงเรือนวัยเจ็ดขวบ ยังอยู่ระหว่างการคลี่คลายคดี หลังหายออกจาก
หมู่บ้านป่าสักงามหรือหมู่บ้านเวียงคำฟ้าหมู่เก้าตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาแล้วพบเป็นศพช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นกลางดงกล้วยห่างจากหมู่บ้าน สองถึงสาม กิโลเมตร ผลการตรวจพิสูจน์ศพของน้องบ๊อบบี้พบว่าบริเวณร่างกายมีรอยเขียวช้ำ
โดยเฉพาะบริเวณแก้มซี่โครงฝั่งซ้ายและแผ่นหลัง
สันนิษฐานว่าถูกของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง
ตรงกับท่อนไม้ที่ตกอยู่ในจุดพบศพ
ผลการตรวจพิสูจน์เบื้องต้นที่ออกมาทำให้ตำรวจนำผู้ต้องสงสัยและบุคคลที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมไปถึงยังต้องไปหาบุคคลที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนพาน้องบ๊อบบี้ออกไปจากบ้าน
คนแรกคือนายลีอายุ สิบหก ปีอาของน้องบ๊อบบี้ซึ่งเป็นคนดูแลน้องบ๊อบบี้กับหลานอีกสองคน
ซึ่งนายหลีเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงเวลาที่หลานหายตัวไปนำโทรศัพท์มือถือไปซ่อมที่ร้านแห่งหนึ่งภายในหมู่บ้านเหล่าตำบลดงมหาวัน
จากการตรวจสอบพบว่านายหลีมาที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือนี้จริง
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านบันทึกภาพของนายหลีเดินทางมาถึงหน้าร้านในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ตามที่ระบุเอาไว้ในกล้องแล้วเดินวนเวียนอยู่หน้าร้านเพราะมีลูกค้าคนอื่นอยู่ด้วย
จากนั้นเดินเข้ามาในร้านในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที และนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปซ่อม และเดินออกจากร้านราว สิบเจ็ดนาฬิกา
เจ้าของร้านยืนยันว่านายหลีมาซ่อมโทรศัพท์มือถือจริง โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่มือถือในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก่อนจะออกจากร้านไป

อีกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือพ่อหลวงเกตเจ้าของที่ดินจุดพบศพน้องบ๊อบบี้

โดยวันนี้พ่อหลวงเกรดและภรรยาปฏิเสธกับทีมข่าวอย่างหนักแน่นว่า
ไม่ได้เข้าไปในนาดังกล่าวนานแล้วและวันเกิดเหตุได้ปรับหน้าดินให้กับญาติ
เจ้าของที่ดินที่พ่อหลวงอ้างว่าไปปรับหน้าดินยืนยัน
ช่วงเวลาที่เด็กหายตัวไปพ่อหลวงเกรดมาทำงานที่ไร่จริง
โดยมาปรับหน้าดินตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
โดยเฉพาะวันที่ สิบหก ทำงานตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น
ก่อนกินข้าวแล้วแยกย้ายกลับบ้าน
เขามาทำตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอะ ทำวันที่สิบหก สิบหก วัน
เสาร์ กี่วัน สามสี่วันก็วันนี้วันที่ยัง
จากการสำรวจพบว่าระยะทางจากที่ดินที่พ่อหลวงเกตมาปรับหน้าดิน
ไปถึงที่นาจุดพบศพน้องบอบบี้มีระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเศษ
แต่ญาติก็ยืนยันว่าพ่อหลวงไม่ได้ไปอย่างแน่นอน
ทั้งนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้านำตัวนายหลีไปสอบปากคำ
เพื่อประกอบสำนวนคดีพร้อมกับนักสหวิชาชีพ
เพราะยังมีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น
โดยเจ้าหน้าที่ยังติดใจถึงช่วงเวลาทั้งก่อนและหลังจากที่หลานชายหายตัวไปว่า
นายหลีอยู่ที่ไหนกันแน่